พาณิพักษ์วงพัฒนากิจนะคะก็นำทีมนักกีฬาเทควันโด
ทีมชาติไทยไปประเดิมศึกแรกของปี สองพันสิบเก้า ในการแข่งขันระดับ จี ทู ที่เบลเยียมโอเพ่น
ครับ ซึ่งน้องเทนนิสก็ไม่ทำให้แฟนๆกีฬาผิดหวัง
มาได้หนึ่งเหรียญทองนะคะในรุ่นสี่สิบเก้ากิโลกรัมหญิงค่ะ
เป็นการคว้าแชมป์สองปีติดต่อกันด้วย ก็ถือว่าเป็นตัวเต็งในรุ่นอยู่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับส่วนอีกเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญทองที่ได้จากรามนรงเสวกวิหารีในรุ่น ห้าสิบสี่ กิโลกรัมชายนะครับ
ที่เราส่งไปในรายการนี้ก็เต็งของไทยทั้งนั้นนะครับนอกจากนี้ไทยยังได้อีกหนึ่งเหรียญเงินนะครับ
จากจุลานันท์ขันติกุลานนท์ในรุ่น สี่สิบหก กิโลกรัมหญิง และอีกหนึ่งเหรียญทองแดงจากเทวินหานปราบในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายครับ
และผลปรากฏว่าภูณธรัฐแล้วก็ปัญญาเอี่ยมสะอาด
สองพี่น้องจากสถาบันการภาระศึกษาวิทยาเขตเพชรบูรณ์
แชมป์เก่าสี่สมัยซ้อน
แล้วก็คู่รองแชมป์ปีที่แล้วจากวิทยาลัยมวยไทยจังหวัดราชบุรี
ก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้ตามความคาดหมาย
ส่วนอีกสามทีมนะคะก็มีโรงเรียนเมืองสุพรรณนะคะ
มีตักศิลานครสถาบันการภาระศึกษาวิทยาเขตมหาสารคาม
และชมรมมวยไทยอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีค่ะ
ซึ่งรอบชิงชนะเลิศก็จะแข่งขันกันในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ